มาดูอุบัติเหตุเพื่อเตือนภัยเป็นอุทาหรณ์กันหน่อยค่ะ

เป็นรถปูนบรรทุกปูนนะคะรถบรรทุกสิบล้อ
ปรากฏว่าเบรกแตกพุ่งชนรถถึงเก้าคัน
เพราะดีไม่มีใครบาดเจ็บหนักหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
คุณผู้ชมดูสภาพรถสิคะ
นี่คือหนึ่งในรถที่ถูกชนจนพังยับ
จากเหตุการณ์รถสิบล้อบรรทุกปูน
เบรกแตกวิ่งลงเนินพอดีด้วย
ลงเนินเขาวัดซับบอนอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
ถนนมิตรภาพฝั่งขาเข้า
ชนรถกระบะรถเก๋งกระเด็นตกข้างทางรวมทั้งหมดเก้าคัน

ขับรถไปจากจังหวัดบุรีรำพร้อมเพื่อน
แล้วก็ถูกชนแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยค่ะ
ลองฟังเสียงหนึ่งในผู้ที่ประสบเหตุกันหน่อยนะคะ
ไหนขับคนไหนขับคันดำพี่ขับยังไง

สิบล้อคันไหนฮะ มาถึงชนข้างหลังเลย เนี่ย ไม่รู้คือไม่ผมไม่ตอนนั้นไม่รู้ว่าชนชนใครมาบ้าง

ก็มาปึ้งแล้วก็
เหรอกวาดไปหมดเลย อ่า
ด้านนายอุดมแล่งสนามคนขับรถสิบล้อก็บอกว่า
ขับรถบรรทุกปูนเพื่อเอาไปส่งที่สมุทรปราการนะคะ
แต่ว่าขณะที่ลงเนินเขาปรากฏว่าเบรกไม่อยู่จริงค่ะ
เหรอแล้วข้างหน้าตอนนั้นมันเป็นยังไงข้างหน้า

ถูกกระแทกไปเลยใช่ไหม ครับ
โหเนี่ยค่ะคนขับรถสิบล้อเขาบอกว่า

คือเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าจังหวะที่รถไหล

แต่มันเบรกไม่ได้ทำอะไรไม่ได้นะคะ
เหตุการณ์นี้มีคนบาดเจ็บเล็กน้อยสองคนค่ะ
ทางเจ้าที่จะสอบสวนหาสาเหตุเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ทีนี้ไปดูที่จังหวัดกาลสินค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้เร่งปฐมพยาบาลชายหญิงสูงวัยที่บาดเจ็บสาหัส
เนื่องจากรถจักรยานยนต์ถูกรถเก่งพุ่งชน

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายกาลสินสมเด็จ
ช่วงทางแยกคลองชลประธานบ้านหามแหโพนทอง
ตำบลพลทองอำเภอเมืองกาลสิน
จากการสอบถามหญิงสาวคนขับรถ

เขาได้ขับรถกลับจากทำธุระในตัวเมืองกาลสิน

มุ่งหน้าไปทางอำเภอสมเด็จ
พอไปถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นแยกคลองส่งน้ำ
จู่รถจักรยานยนต์พุ่งออกมาจากข้างทาง

ก็เลยพุ่งชนอย่างแรงทำให้ทั้งสองคนได้รับบาดเจ็บ
ตำรวจจะมีการสอบสวนข้อที่จริงต่อไปนะคะ
หลังจากคู่กรณีอาการดีขึ้นค่ะ